กันที่เรื่องของรถไฟเลยละกันนะคะ

เกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้างรถไฟรางคู่จุดตัดทางรถไฟ
วิงวอนค่ะบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่ก่อสร้าง
คือสร้างเป็นแบบต่อหม้อยกระดับไปเลย

ที่บริเวณทางกั้น รถไฟชุมชนบ้านเดือตำบลโคกกรวด

ก็คือตำบลโคกรวดตำบลบ้านใหม่ตำบลในเมืองอำเภอเมือง
มีนายประพฤติธรรมประทีบนายสมศักดิ์กาญจนวัฒนา
เป็นอดีตประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยเป็นแกนนำ
นอกจากนี้ยังมีกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้สูงอายุเด็กนะคะ
ที่มาร่วมชุมนุมอีกกว่าพันคน
มายืนถือป้ายกันเนี่ยค่ะตรงจุดตัดทางรถไฟเลย
แล้วก็ยังมีการนำเนี่ยค่ะโลงศพสีขาวเขียนข้อความข้างโลงว่า
งานชาปนกิจศพไอ้คันดิน วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ในช่วงที่มีการชุมนุมเนี่ยเขาก็นำมวลชนไปยืนขวางรถไฟด้วยนะคะ

ซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยมันมีขบวนรถไฟแล่นผ่านช่วงจุดตัด
ทำให้รถไฟต้องชะลอความเร็วลง
แล้วก็ต้องจอดหยุดบริเวณจุดตัดทางรถไฟนานประมาณสิบนาทีค่ะ
เพราะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเขาขวางกันอยู่เนี่ยนะคะ

พวกเราไม่เอาคันดินพวกเราจะเอาต่อหม้อ
แล้วก็จุดไฟเผาโรงศพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ

ว่าจุดนี้ชาวบ้านในพื้นที่เขาเดือดร้อนมากจริง
เพราะแต่ละวันมีผู้ใช้เส้นทางจำนวนมาก
รถยนต์เอ่ยรถจักรยานยนต์รถบรรทุกรถพืชผลทางการเกษตร
ผ่านไปผ่านมาวันละไม่ต่ำกว่าหนึ่งหมื่นเที่ยวแน่
มีรถรัดพนักงานมีรถพุ่มพวงมีรถขายสินค้าอีก
โดยเฉพาะนักเรียนเองก็ต้องใช้เส้นทางนี้ไปโรงเรียนนะคะ
ทีนี้ปัญหาคือบางวันเนี่ยเครื่องกั้นมันเสีย
ไม่ยกขึ้นยกลงอันตรายมากค่ะ

ทุกคนที่เขาผ่านสัญจรเส้นทางนี้

อยากให้มันเป็นแบบทางยกระดับต่อหม้อ
ให้ข้ามผ่านทางรถไฟไปเลยไม่ใช่เป็นแบบคันดิน

เพราะพอฝนตกหนักน้ำท่วมทางลอดอีก
อันนี้ก็กลายเป็นปัญหาซ้ำซ้อนไปอีกนะคะ
นางสาวกาญจนากาญจนวัฒนากำนันตำบลโคกรวด

มันเป็นเพราะว่าชาวบ้านสามตำบลเขาเดือดร้อนจริง
เดือดร้อนกันมานานกว่าสี่ปีแล้วค่ะ

คือต้องการทางรถไฟที่เป็นแบบยกระดับต่อหม้อ

เพราะถ้าเป็นคันดินมันมีผลกระทบหลายอย่างตามมา
ก่อนหน้านี้คือยังไม่มีความชัดเจนเรื่องแบบก่อสร้างค่ะ
ทีนี้พอมาทราบว่าตกลงแล้วว่าจะเป็นคันดินระยะทางเจ็ดกิโลเมตร

และจุดนี้มันจะกลายเป็นเหมือนคลองไปเลยนะคะ

โดยทั่วไปแล้วสำหรับการชุมนุมเนี่ย

เพื่อให้ขบวนรถไฟเขาสามารถเดินทางต่อได้
แล้วก็สลายการชุมนุมกันไปนะคะ

ว่าผลกระทบที่ตามมามันจะเป็นยังไงบ้างนะคะถ้าหาก
เปลี่ยนแปลงการก่อสร้างตามที่ชาวบ้านเรียกร้อง
คือเขาอยู่แถวนั้นนะเขาได้รับผลกระทบโดยตรง
เขาเห็นปัญหาว่าอย่างนั้นค่ะ